ครับคนร้ายตีเนียนเป็นลูกค้าอีกแล้วขอดูสร้อยหน่อยน้ำหนักหนึ่งบาท
พอได้จังหวะวิ่งหนีครับเจ้าของร้านวิ่งตามครับ
ทันไหมทันไหมภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพนะครับ
คนร้ายเป็นชายวัยรุ่นอายุสักยี่สิบได้ ทำเนียนก่อนไปขอดูสร้อยคอทองคำ
น้ำหนักหนึ่งบาทที่ร้านทองแห่งหนึ่งนะครับที่ถนนหน้าเมือง
เทศบาลนครขอนแก่นแล้วก็อาศัยจังหวะกระชากสร้อยทองนั่นแหละครับ
วิ่งโกยแนบเลยนะครับเจ้าของร้านก็วิ่งตาม
ชายวัยรุ่นเนี่ยนะครับคือถ้าเห็นจากภาพเนี่ยครับ
โอ้โหวิ่งเร็วมาก ห่างกันประมาณหนึ่งนาทีเจ้าของร้าน
คือท่านก็อายุเยอะแล้วนะพยายามวิ่งไล่ครับ
แต่คนร้ายเนี่ยหลอกด้วยการถอดเสื้อแขนยาว
ทิ้งในกองขยะข้างทางอีกแล้วก็ทำเดินเนียนนะฮะ
นี่คนนี้คนนี้เนียนหายเข้าไปในห้างสรรพสินค้าครับ
ทำให้เจ้าของร้านตามไม่เจอครับคุณผู้ชมฮะ
ผมไปเข้าห้องน้ำแฟนอยู่หน้าร้าน ครับ
แล้วเดินเข้ามาคนที่มันจะซื้อเดินเข้ามาคนเดียว
วัยรุ่นมาขอดูสร้อยคอหนักหนึ่งบาท ครับผม ครับ
เขารวบไปเส้นหนึ่งแล้วก็วิ่งออกจากร้านไป
ก็วิ่งตามไปสักครู่ก็ไม่เห็นตัวเขาอะครับ

คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อก่อนเที่ยงนี้เองนะคุณผู้ชมนะ
หลังเกิดเหตุกองพิสูจน์หลักฐานก็ไปเก็บลายนิ้วมือแฝงนะครับ
ขณะที่ท่านผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นระบุว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ชัดเจนครับ
แต่ขณะนั้นเนี่ยคนร้ายหนีเข้าไปในห้างสรรพสินค้า

ก็ยังไม่สามารถไปขอตรวจค้นหรือว่าหาตัวคนร้ายได้นะครับ
ทำได้เพียงวางกำลังอยู่ข้างในนั้นแหละครับ
แล้วก็นอกรอบห้างสรรพสินค้าด้วย
แต่ยังไงเดี๋ยวจะตามจับกลุ่มตัวให้ได้ครับ